หนุ่มน้อยวัยสิบห้าปีขี่รถจักรยานยนต์

ตรงนั้นเป็นซอยที่แบบไม่มีไฟมากเท่าไหร่นัก

นี่ฮะ ชนประสานงาเลยเหรอคะ
ครับตอนแรกที่ก่อนจะชนประสานงาคือ

พุ่งไปชนประสานงากับรถจักรยานยนต์ที่วิ่งสวนมา
งานนี้ชนสองคันได้รับบาดเจ็บกันสามคนนะฮะ
ภาพวงจรปิดก็เห็นนะฮะว่า
รถจักรยานยนต์คันหนึ่งตกหลุม

และจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์อีกคันวิ่งมา
ทีนี้มันก็เลยชนกันกลางลำแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเรียบคลองเจ้า
หมู่เจ็ดตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือนายภูริทัศน์สุดสวาสตร์อายุ สิบห้า ปี
โดยมีเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีนั่งซ้อนท้ายมาด้วยนะครับ
สภาพรถจักรยานยนต์ด้านหน้าก็พังยับเลยฮะ
ที่นางสาวพิจิตรานกเมาส์เป็นคนขี่มา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยทำการประถมพยาบาล
ให้กับสองคนที่บาดเจ็บไม่มากนัก
แต่ว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เด็กสิบห้าเนี่ยนะฮะ
ก็ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกนี้นะฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหจุดนี้คุณ

เนื่องจากมีการขุดวางท่อส่งน้ำปลาปลา
เจ้าหน้าที่ก็นำกลวยยางมาวางตั้งไว้แล้ว

แต่เนื่องจากถนนเส้นดังกล่าวมันค่อนข้างมืด
กรวยถึงแม้จะวางไว้มันมีแถบสะท้อนแสง
แต่มืดแบบนี้มันก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ

ให้รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเนี่ยนะพุ่งชนกันนะครับ ชาวบ้านอยากจะวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาซ่อมแซมถนนโดยด่วนแหละรวมทั้งอยากให้เพิ่มไฟส่องสว่างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้